คุณผู้ชมครับปลดป้ายออกแล้ว
ไม่ใช่ป้ายหมอปลานะ เปลี่ยนเรื่องนะอะไร

ก็เห็นแล้ว เลยอะ ค่ะ โอเย ค่ะ

พยอมดอกไม้สดไม่ขอสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชน

โอ้อย่าไปแปลเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

เขาจะไม่ปลดนะ ไม่ปลดป้ายนี้ลง

ร้านขายดอกไม้นี้อยู่ในอำเภอร่อนพิบูรณ
นครศรีธรรมราชเพื่อพูดคุยกับเจ้าของร้านคือ
นายอริสมันสิทธิดำรงอายุห้าสิบปี นะฮะ
ป้ายนี้พี่เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวเขารู้สึกหดหู่ที่สุดนะ
กับข่าวที่เกิดขึ้นคงไม่ต้องบอกว่าข่าวอะไร
แล้วเขาบอกว่ายิ่งหดหูหนักกว่าเดิมเมื่อเห็นคนทำผิดศิลธรรม
ทั้งทั้งที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย เขากลัวว่าจะเป็นค่านิยมที่ผิดในอนาคต
นะครับจึงออกมาเรียกร้องติดป้ายหน้าร้าน
เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นแล้วก็ตระหนัก
ในการรักษาพระพุทธศาสนาของคนไทย
เขาบอกหากมีผู้ใหญ่มาขอยังไงเขาก็ไม่ปลด
แต่แต่แต่แต่คุณผู้ชมหลังจากข่าวนี้นะครับเผยแพร่ออกไปป้ายดังกล่าวนะฮะ
คือเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าขออนุญาตปลดป้ายลงทางผู้ใหญ่ไม่อนุญาต
งานนี้ก็เอาหลายคนสงสัยนะครับเพราะว่าตอนแรกเจ้าของร้านยืนยันว่าไม่ปลดป้ายนะฮะ
แต่ทำไมมาปลดนะครับทำให้เจ้าของร้านต้องอัดคลิปชี้แจงนะครับ
ที่ปลดป้ายเพราะผู้ใหญ่ขอมาซึ่งผู้ใหญ่คนนี้เคารพรักมาก
เหมือนพ่อเลยก็ว่าได้แต่ถึงแม้ว่าจะติดป้ายนี้แค่วันเดียว
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเขาว่านะเพราะนะฮะได้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคม
วิงวาวจรสังอย่าดราม่าที่ขึ้นป้ายไม่ได้อยากดังไม่ได้หิวแสงลองฟังเขาหน่อยฮะ ถึงใครจะว่าหิวแสงหิวอะไรฉันก็ไม่ธุระหรอกเพราะฉันทำมาหากินของฉันวันหนึ่งได้กำไรร้อยสองร้อยเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปหาเงิน ด้วยการทำผิดจา
รีตประเพณีและศีลธรรมที่ปลดป้ายนะฮะไม่ไม่ต้องไปดราม่าอะไรหรอกปลดป้ายเพราะว่าผู้ใหญ่อะเขาบอกว่าเราใช้คำในนั้นไม่สุภาพแล้วก็ขอว่าให้ปลดลงเถอะแค่นี้ เราก็ตัวดิฉันเองก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมในสังคม
รู้แค่ว่าทำแบบนี้มันไม่ดีกับสังคมแค่นี้ฉันก็ภูมิใจแล้วนะคะ อืม นี่แหละฮะก็ถือว่าเป็นอีกดราม่าหนึ่งที่ตามกันออกมานะ คุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับครับค่ะ